ชาวราศีสิงศ์เนี่ยต้องเตรียมตัวเตรียมใจเลย เดี๋ยวก่อนค่อยๆบอก
ให้ผมเตรียมตัวเตรียมใจก่อน เอาใบย้ายราศีไหมคะ โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาว่ามาเตรียมตัวเตรียมใจแล้ว นะอ่าเมื่อสักครู่นี้นะที่เราได้บอกไปว่า
ดาวเสามีการย้ายออกจากดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ อ่าถามว่าย้ายไปไหน อ่าใช่ฮะ
ย้ายไปไหนฮะ ดีไหมเนี่ย ดีไหม ย้ายมาอยู่กับสิงห์เนี่ยแหละค่ะ เออ นะ อ่า
ดาวเสาเนี่ยที่เข้ามาเล็งดวงชะตาของชาวราศีสิงศ์นะคะจะส่งผล
ทำให้ชาวราศีสิงศ์ต้องเหนื่อยเลย ใช่ค่ะ โอ้โหเหนื่อยเลยเหรอ
เพราะว่าดาวเสาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวแห่งในเรื่องของพวกความเหนื่อย
เหนื่อยยากนะคะ คือเขาเรียกว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยในปี
ร้อยหกสิบหก เวลาจะคิดจะทำอะไรเนี่ย
มันจะต้องมีในเรื่องของความเหนื่อยยากลำบากมาก่อนเลย มันจะมีอุปสรรคอย่างเงี้ยหรอ
จะมีอุปสรรคในช่วงแรกแรกนะคะเพราะว่าอย่างนี้ค่ะ
คือจริงเนี่ยดาวทุกดวงนะคะก็เหมือนกับเหรียญที่มีสองด้าน
อืมดาวเสาก็เช่นเดียวกันนะคะก็จะมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านที่ไม่ดี
ครับ แต่ว่าด้วยธรรมชาติของดาวเสาเนี่ยค่ะดาวเสาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวบาปะเคราะห์
เวลาที่เขาเข้ามาในดวงชะตาเนี่ยเขาจะให้ในเรื่องของโทษก่อน
ให้โทษก่อน ใช่ค่ะแล้วเขาจะให้คุณในภายหลัง
เราต้องเหนื่อยก่อน ใช่ค่ะต้องเหนื่อยต้องเจออุปสรรค
แล้วจะพึ่งพาใครไม่ค่อยได้ต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักเลย
ท่องเอาไว้เลยค่ะอัตตาหิอัตโนนาโถ แล้วหลังจากนั้นจะดีขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยผ่านบททดสอบได้
เราจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เลยเพราะดาวเสาร์เนี่ยหมายถึงของใหญ่
ความสำเร็จใหญ่เงินก้อนใหญ่ นานไหมอะ
ก็สักพักหนึ่งเพราะดาวเสาเนี่ยหมายถึงเรื่องของการรอคอยค่ะ

เขาจะมีเวลาเคลื่อนออกอย่างนี้ของเสาอย่างนี้ฮะ

อีก๓เดือนห้าเดือนครึ่งปีอย่างนี้
ปีครึ่งค่ะ

แต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้ตลอดนะคะ
มันก็คือแบบว่าต้องอดทนรอคอยยาวนาน
สมมุติว่าคุณภาคภูมิจะไปเสนองานอะไรสักอย่างหนึ่ง
อาจจะเหมือนกับว่าเสนอครั้งแรกอาจจะยังไม่ผ่าน

แล้วก็จะอาจจะพึ่งพาใครไม่ค่อยได้เท่าไหร่

ตายแล้วอ้าวราศีตุลต่อเลยฮะราศีตุล ค่ะ

ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ

ก็คือดีบ้างไม่ดีบ้าง

เราอาจจะสำเร็จสักประมาณห้าเรื่อง
แต่ว่าดวงชะตาพอเข้าสู่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกไปเนี่ย
โอ้โหดวงชะตาดีขึ้นมากนะคะ

เราก็มีโอกาสที่จะสมหวังสักประมาณเจ็ดเรื่องแปดเรื่อง

จะไปหวังพึ่งพาคนรอบข้างพึ่งพาผู้ใหญ่
ผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานเนี่ยพึ่งไม่ค่อยได้ แต่ถ้าสมมติว่าสิ่งไหนที่เขาทำด้วยตัวของเขาเองสิ่งนั้นจะกลายเป็นความจริงแน่นอน อืม อ่าธนูเลยฮะธนู อ่า ครับค่ะ สำหรับชาวราศีธนู นะคะคือชาวราศีธนูเนี่ยชีวิตเขาเหมือนจะดีนะคะในสายตาคนภายนอก อื
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะชีวิตเขาดูเหมือนจะดีแต่ว่าในใจเขาเนี่ยเขามีปัญหาอยู่ข้างใน นะคะเพราะว่าดวงชะตาของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าโดนดาวเสาร์เบียนดาวเสาร์เนี่ยไม่ได้ทับอยู่ในดวงชะตาของเขานะคะ แต่ว่าอยู่ใกล้ๆ เวลาที่ดาวเสาร์อยู่ใกล้ๆอะค่ะก็เหมือนกับมีคนมาจุดไฟอยู่ข้างบ้านมันจะมี ความร้อนรุ่มกุ้มใจอยู่ข้างใน มีปัญหาอะไรบางอครับ เหรอ อ่า อ๋ออืมย่าง
ที่ยังแก้ไม่ตกบางคนเนี่ยทำงานทำงานได้นะคะแต่ว่าสิ่งที่ใฝ่ฝันเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เป็นความจริง เช่นบางคนอาจจะเหมือนกับเป็นเซลล์แต่ว่ายังไม่ได้เป็น top อืม
สิ่งนั้นจะกลายเป็นความจริงแน่นอน

เขาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าปลดล็อกแล้ว นะคะงานไหนที่เขายังทำไม่ได้เขาก็มีโอกาสที่จะทำได้ อืมโอ้โห
อ่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องใหญ่นะคะ
ชาวราศีธนูแต่ว่าความสำเร็จของเขาเนี่ย
อาจจะมาช้าสักนิดนึง อ่าแต่ว่ามาแน่นอน ครับ อื้อหือ
ราศีกุม ค่ะอ่าสำหรับชาวราศีกุมนะคะครับ
เรียกว่าเป็นราศีที่โอ้โหเจออะไรค่อนข้างหนักมากพอสมควร
ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ปีเนี้ยนะ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกปีใหม่นี่เลยค่ะ หนักเลยเหรอ
หนักพอสมควรเลยเพราะว่าดาวเสาเนี่ยเข้ามาทับดวงชะตาของเขาเต็มเต็มตรงๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลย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
คืออย่างตอนที่สิงห์หมอไก่บอกว่าดาวเสาจะอยู่อีกสองปีครึ่งอะ แล้วกุมอะ ใช่ค่ะ

อ่าใช่ค่ะเพราะมันเป็นดาวดวงเดียวกันนี่แหละค่ะ

เพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณมีความเพียรพยายามที่มากพอ
ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ นะคะ

มันเหมือนกับมันจะไม่มีใครคอยช่วยเหลือ
จะต้องทำด้วยตัวเองทำคนเดียว
มันจะหนักนิดนึงแต่ว่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ
มันเหมือนกับว่าดาวเสาเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นบททดสอบ

เหมือนที่หมอไก่บอกเหนื่อยแต่จะประสบความสำเร็จ
ใช่ค่ะใช่มันเหมือนกับว่าเป็นบททดสอบที่เข้ามา
ถ้าสมมติว่าเราผ่านบททดสอบของเขาได้
ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ อ่า
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไปดาวเสาเนี่ยคือของใหญ่
ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้
แต่ว่าจะต้องเหนื่อยก่อนและเหนื่อยมากด้วย

เหนื่อยแต่กลุ่มเนี่ยเหนื่อยมากหน่อย
กุมเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ สิงห์เนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ใช่ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหครึ่งครึ่งเลยนะ อ่า เรามีพื้น
ที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่าย
สามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง